นายชำนาญวิทย์เตรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
พร้อมนางสาวกาญจนาคำสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานปปชตราด
นำข้าราชการตำรวจทหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
องค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน
สวมใส่เสื้อขาวถือป้ายแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันณบริเวณ
จังหวัดตราดพร้อมกล่าวประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านทุจริตร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดตราดก่อนที่จะปล่อยขบวนเดินรณรงค์ต่อต้านทุจริตเป็นระยะทางสามกิโลเมตรจากหน้าศาลากลางจังหวัดและมาสิ้นสุดยังจุดเริ่มต้น
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดย้ำการเดินรณรงค์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน
เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ในการป้องกันและปราบปราม
ประกาศจุดยืนของทุกภาคส่วนที่ยินดีมีส่วนร่วม
ในการสร้างสังคมให้โปร่งใสและปฏิเสธการทุจริตทุกรูปแบบ
ให้เกิดขึ้นในชุมชนอย่างยั่งยืน